คุณผู้ชมครับเรามาให้กำลังใจนักแสดงรุ่นใหญ่
อย่างคุณเมฆวินัยไกรบุตรกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณเมฆตอนนี้ก็เริ่มโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตออกมา
แล้วก็มีการขายของทางออนไลน์ด้วยนะครับ
เมื่อคืนนี้คุณเมฆกลับมาเป็นข่าวดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่คุณเมฆเองได้ไลฟ์สดในการขายของออนไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้คือคุณเมฆแล้วก็ครอบครัว
กลับไปอยู่ที่บ้านเกิดกลับไปนานแล้วนะ
ไปหาความอบอุ่นอยู่ที่นั่นที่อำเภออ่าวลึกที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ก็ไปอยู่ที่นั่นมาเป็นเดือนแล้วแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย
ตอนนี้นะคุณนะทั้งละครคุณเมฆบอกไม่มีอยู่แล้ว
กล้องถ่ายมันถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้อยู่แล้ว
อีกอย่างตัวเขาก็เจ็บก็ป่วยนะฮะก็ไม่ได้ถ่ายละครนะครับ
โรงเรียนของลูกก็ยังปิดอยู่เลย

ตุ่มน้ำพองทั้งที่แขนที่ขาของคุณเมฆ
กลับมาเป็นเยอะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ

บอกว่าตอนนี้โรคตุ่มน้ำพองที่เคยรักษาเมื่อสามปีก่อน
หมดเงินหมดทองไปหลายล้านบาท

ครั้งนี้เป็นรอบที่ห้าแล้วนะที่อาการมันกำเริบ

แล้วพออาการดีขึ้นช่วงนึงแล้วก็จะกลับมาเป็นหนักอีก
คือเป็นหายมันเป็นอาการของโรคที่รักษาไม่หายขาดนะฮะ
และทีนี้แฟนก็เข้าไปถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครอีก
และพี่เมฆนะครับพี่เมฆก็ตัดเพาะกับตัวเอง
บอกว่าคงกลับเข้าไปทำงานแบบนั้นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะคงไม่มีใครเอาดาราสภาพนี้นะครับ
คุณเมฆบอกด้วยนะครับว่าไม่อยากเป็นภาระคนอื่น
กองถ่ายก็หยุดถ่ายนะครับ
ไม่มีใครเขากล้าเสี่ยงในภาวะนี้ด้วย

คุณเมฆยังเปิดเผยข้อมูลด้วยว่าตุ่มน้ำพองนั้น
มันเป็นเชื้อของภูมิเพี้ยนหรือว่าภูมิแพ้
มีหลายศาสตร์ในการรักษาทั้งแผนโบราณแผนปัจจุบัน
คาถาอาคมการใช้ยาการสร้างภูมิ
การกินเซียรอยด์การกินเจผสมผสานกัน

ฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่ยึดมันได้แน่นอน
บางคนก็เลยจะเป็นหาย
ฟังเสียงคุณเมฆเขาหน่อยนะครับ
ง่ายว่าเป็นอาชีพเสริมของของดาราแก่ๆอย่างวินัยไกรบุตร
คงไม่มีงานอื่นคงไม่มีละคร
ถ่ายไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเน่ามาก

นี่แหละครับแล้วก็แฟนก็ยังเป็นห่วงนะฮะ
ก็เข้าไปให้กำลังใจคุณเมฆเยอะเลยนะครับ
แล้วก็ช่วยอุดหนุนจะซื้อของให้กับคุณเมฆอีกด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ติดต่อสอบถามไปที่คุณเมฆวินัยนะ
คุณเมฆบอกว่ามาอยู่ที่กระบี่เป็นเดือนแล้วนะ

ก็กลับบ้านเกิดนะครับไป รักษาตัวนะครับ
เบื้องต้นคุณเมฆบอกว่าที่โรคตุ่มน้ำพองกลับมากำเริบ
เพราะว่าลดโดสของยาแต่ตอนนี้ก็กลับมากินเหมือนเดิมแล้ว

ขนาดจับช้อนกินยังจับไม่ได้เลยเพราะไม่มีแรง
แล้วก็นี่ครับก็เป็นภาพที่ภรรยาต้องป้อนข้าวให้กับคุณเมฆนะครับ
คุณเมฆก็ขอชี้แจงบอกว่าที่ไลฟ์สดไม่ได้มาขอเปิดรับบริจาคนะ
คือถ้าอยากช่วยให้อาหารเสริมที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นธุรกิจของเขาเนี่ย
ก็อยากให้ซื้อนะอุดหนุนกันตรงเรื่องนี้ไปนะครับ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคนที่จะเหมาซื้อไปเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้พยายามไล่ภรรยากลับกรุงเทพแต่ภรรยาไม่ยอมไปเลยช่วงบ่ายวันนี้เอง
ของเราได้สัมภาษณ์เปิดใจผ่านวิดีโอคอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านของพิธีกรดังหนุ่มคงกระพันธ์แล้วก็แน่นอนเป็นเพื่อนสนิทของคุณเมฆก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
พอได้เห็นไลฟ์สดของเมฆนะก็ตกใจเหมือนกัน
ที่ผ่านมาคุยกันตลอดเลยอยากให้กำลังใจเพื่อนครับ
บอกว่าอยากให้หายกลับมาเป็นปกตินะครับ
ก็เห็นใจแล้วก็แล้วก็ สงสารที่เขาเขาเขาหายแล้วอะที่ผ่านมาคือหาย แล้วอะ อ่า
แล้วก็หน้าตาก็กลับมาดูดีเหมือนเดิมนะฮะ
เพราะว่าจากการกินเซอร์ลอยมันบวมพี่หนุ่มก็ยังให้กำลังใจว่า
พี่เมฆช่วงนี้หล่อเหมือนเดิมแล้วนะ
แกบอกว่าแกแบบไม่มีคนจ้างเล่นละครแล้วอะคือแบบไม่ได้เล่นหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอก
มันมันก็ช่วงนี้ใครจะไปจ้างล่ะพี่หนุ่มเองยังไม่มีใครจ้างเลย
เพราะว่าเพราะว่ามันโควิดจริงๆคือหลังจากนี้เดี๋ยวพี่เมฆหายดีเป็นปกตินะ
พี่หนุ่มคิดว่าพี่เมฆเขาแข็งแรงเขากลับมาเล่นละครได้สบาย ตาเราเนี่ยดีขึ้น เออ
เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายคุณแจ๊กกะรีนบอกข่าวบันเทิงของเรา
ก็จะวีดีโอคอลคุยกับพี่เมฆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ